คุณผู้ชมคะเกิดเหตุสุดเซอร์ไพรส์ในงานเปิดหน้าใหม่แม่บานเย็นรากแก่น

คือเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะพี่แคนดี้รากแก่นลูกสาวสุดสวย

ต้นไม้ที่ไปขอพรแล้วแบบว่าคนดวงเฮงดวงปังกันคุณผู้ชม
แล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะก่อนวันงานค่ะ
เพื่อนสนิทพี่แคนดี้ที่มาช่วยงานค่ะได้ไปขอพี่สาวให้ถูกลอตเตอรี่
ขอแบบว่าถูกแบบเหมาแผงไปเลย
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ที่อยู่ตั้งอยู่หน้าร้านนั่นแหละค่ะ
สิบสอง ใบเขาเหลือ สี่สิบสอง ใบตามนั้นนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าถูกตรงออกตรงถูกเลขท้ายสองตัวทั้งหมดสี่สิบสองใบไปเลย
คือไอ้วันที่ไปสัมภาษณ์คือกำลังจัดงานอยู่ประมาณสี่โมงเย็นไง
พอประกาศรางวัลออกมาโอ้โหดีใจกันแบบนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม

เราเนี่ยเป็นคนให้คนอื่นถูก
เพราะมัวแต่ยุ่งกับงานเนี่ยก็เลยไม่ได้ซื้อบอกคนอื่นเขาหมดเลยนะ
บอกหมดเลยนะกำลังยืนคุยกันอยู่ดีก็จับกระเป๋ามูแมร์เราขึ้นมาแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวพี่นุษย์จะหาเงินมาใส่กระเป๋ากระเป๋าเรากระเป๋ามูเนอะ
บอกปึ้งออกศูนย์แปดกระโดดสู่สี่สิบสองใบ
ถูกซื้อหน้าร้านเนี่ย ถูกสี่สิบสองใบเอ็นดู
ปาติโท

ตื่นตาตื่นใจนะสิบสองใบ
ขอถามพี่แคนดี้หน่อยนะคะว่าถ้าเป็นตัวเอง
อยากทำศัยกรรมอะไรเพิ่มบ้างหรือเปล่า
เราไปฟังพี่แคนดี้ตอบกันหน่อยค่ะ จริงๆเรากลัวคุณแม่เจ็บมะ แต่คุณแม่บอกไม่เจ็บเลย นี่ก็เลยกล่าวว่าถ้าแบบอายุสักสักห้าสิบจะทำแล้ว ตอนนี้อยากทำอะไรไหมคะเราเอง เราไม่ได้ทำ
ก็มีก็มีแค่ศัลยกรรมทั้งหน้าเนี่ยทำแค่ตาอย่างเดียว นะคะก็รออายุที่เหมาะสมนะคะ เจ็ดสิบ ปีอัพโดยเฉพาะคุณแม่ดิฉันนะคะ จองคิวดิฉันแล้วค่ะ เนี่ยไงเล่า ข่าว จริงเล่าข่าวดาราทำศัลยกรรมเยอะอะคนดูที่บ้านคนใกล้ตัวคุณแม่อยากสวยเหมือนแม่บานเย็น เจ็ดสิบอะแม่รอหน่อยนะอีกประมาณสี่ปีเดี๋ยวหนู ส่งไปทำเดี๋ยวปรึกษาพี่ ค่ะ ค่ะ อ่า อยาก สวยเหมือนแม่บานเย็นเออ อะ